แจ้งเกิดแล้วจ้านะคะสำหรับน้องจ้าจ๋านะคะที่เล่นเป็นบทอึ่งไง

แล้วตัวจริงน้องจ้าจ๋าชื่อว่าน้องจ้าจ๋านะ
คือน่ารักมากนะคะเป็นคนตลกค่ะ
ที่สำคัญนะคะน้องจ้าจ๋ายังเป็นทายาทคนบันเทิงตัวจริงเสียงจริงค่ะเพราะว่าน้องจ้าจ๋าเป็นหลานแท้ๆของคุณย่าบรรเจิดศรียมาภัยค่ะนักแสดงอาวุโสนะคะแล้วก็เป็นหลาน
ของป้าแดงคุณคุณแดงศาลยา ถูก ต้องนะคะคือ เขียนบทให้ละครบุพเพสันนิวาสและก็พรหมลิขิตเรื่องนี้ละค่ะน้องจ้าจ๋าเปิดใจกับพี่แจ๊กกะลีนนะคะว่าตัวเองก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกัน เป็นคนเขียนบทใช่ ไหม ค่ะ
วันหนึ่งหนูจะได้มาเล่นละครฟอร์มยักษ์เรื่องนี้
แถมยังได้ประกบกับพี่เบล ล่าซึ่งตัวจริง น่ารักมาก เป็นไง เจ้าคะ

ก็มักจะติดรถแบบมาส่งคุณยายเล่นละคร
แต่ตอนนี้กลับกันคุณยายเนี่ยนั่งรถมาส่งจ้าจ๋าที่กองถ่ายแทน
พี่ผินพี่แยมคุณนุ่นรมิดานี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแบบซี้กันเลยอยู่ในกอง

จริงนะคะหยอกแซวกันตลอด
ซีนไหนซีนนั้นนะคะถ้ามีอึ่งกับพี่ผินพี่แยมนะคะ
ไปถึงแม่พุทธตานความคื้นเครงเกิดขึ้นทันที
เป็นตัวตึงอโยธยา จริงใช่แบบนั้นเลย

หนูแจ้งเกิดแล้วเหรอ
เพราะว่าเราเข้ามารับบทบาทเหมือนกันเนี่ยแล้วเราก็จะมีพี่เป็นไอดอล
พี่อาเขาก็จะแบบเล่นให้เด็กมันดู
ตอนแรกหนูมาส่งคุณย่าเพราะว่าคุณย่าเนี่ยเล่นเป็นคุณยายของเกสุรางค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าตัวเองจะได้มาอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นก็ยังมีรูปถ่ายเก็บไว้ก็แชร์เล่น

โอ้โหน้องน่ารักจริงนะคะ

คนบอกว่าบางทีนะนอกจากดูพระเอกนางเอกแล้ว

ที่เหมือนเป็นสนามอารมณ์แต่เฮฮาทุกฉากเลย